จากสงขลาภาคใต้เดี๋ยวพาไปที่อีสานกันต่อไปที่สุรินทร์

ก็กลายเป็นว่ามีคนส่งผลงานเขาเยอะมาก
มีทั้งสวยงามมีทั้งที่ใช้ได้จริงและมีทั้งที่น่าทึ่งด้วยนะครับ

นี่แหละครับสิ่งประดิษฐ์แบบนี้โอ้สวยนะ

ในงานประกวดสิ่งสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ
จากวัสดุเหลือใช้ประจำปี สองพันห้าร้อย
จัดขึ้นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินท

นี่เหล่านี้ของประดิษฐ์จากของเหลือใช้ไม่น่าเชื่อคุณ
นี่คือชุดนางรำนี่เขาประดิษฐ์จากของเหลือใช้
ก็ดูคุณชุดอื่นชุดกันฝนผลิตจากอะไรล่ะ

ซองขนมต่างเอามาทำชุดกันฝนได้
เก๋ดีนะแปลกแล้วก็ที่สำคัญนำมาใช้ได้จริงไงคุณ

แต่ละงานมีไอเดียแปลกแตกต่างกัน
เสื้อกันฝนทำจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีหลายสีสันสวยงาม
แถมยังใส่ซิปให้ใช้งานได้จริง
กระป๋องน้ำอัดลมน้องไอเดียเก๋ทำมาเป็นประดับโคมไฟโมบาย
แถมยังมีที่เป็นกระเป๋าแบบนี้รวมทั้งนาฬิกาตั้งโต๊ะ

ไอเดียความสร้างสรรค์การออกแบบด้วย
นี่อันนี้ดีค่ะเป็นประโยชน์คือใส่ของได้
กระเป๋าจากหนังสือพิมพ์
กระเป๋าสารจากใบลานและใบตาล

ก็จริงแล้วบางทีเราอ่านหนังสือพิมพ์ใช้ประโยชน์วันเดียว
ที่เหลือเราต้องไปใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องอย่างอื่นอีกนะครับ

ก็มีถังขยะจากขวดน้ำพลาสติกก็มีนะฮะ

โดยเฉพาะรางวัลชนะเลิศในระดับประถมศึกษา
ของโรงเรียนบ้านหนองกาประชารัฐพิทยา
ผลงานที่แขวนสิ่งของสวยด้วยเศษวัสดุ

เล็ดตาลทลายมะพร้าวเม็ดตาดำตาแดงหรือว่ามะกล่ำ
ใช่มีสเปรย์เคลือบเงาเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้ว
ลูกสนแห้งเอามาประดับนะฮะ

แขวนของดอกไม้จะกิ่งกระถิ่นแล้วก็ลูกสนต่าง

แล้วก็สามารถประดิษฐ์มาได้สวยงามใช้งานได้จริง
ทำให้คนที่มาดูการประกวดและกรรมการบอกว่า
อึ้งกับผลงานที่น้องประดิษฐ์ขึ้นนะครับ
เด็กเยาวชนของเราโอ้โหคิดเก๋คิดเก่ง
และอย่างที่บอกไม่ใช่แค่หยิบมาประดิษฐ์อย่างเดียว

ใช่ค่ะนี่ที่บอกว่าอึ้งนี่อึ้งจริง
เพราะว่าช่วงแรกที่ภาพมานี่เป็นภาพปรากฏ

งานโชว์แบบชุดสวยหรืองานโชว์รำจริงใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะชาดาที่ทำนี่จะทำจาก กระป๋องน้ำอัดลมที่ไม่ใช้แล้ว